รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการสรุป
ตัวเลขเรียกค่าเสียหายโครงการจำนำข้าวกับนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์
แล้วทั้งหมด สองแสนแปดหมื่น ล้านบาทนะครับ
ส่วนนายบุญทรงเตริยาพิรมแล้วก็พวกต้องจ่าย หมื่นแปดพัน ล้านบาท
ยืนยันผ่านการพิจารณาค่าเสียหายอย่างรอบครอบแล้วนะครับ
โดยตัวเลขฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งได้มาจากการหารือระหว่างหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกับนายจิรชัยมูลทองโร่ย
ประธานกรรมการสอบข้อเท็จจริงความผิดทางละเมิดโครงการรับจำนำข้าว
รวมถึงการระบายสต๊อกข้าวที่มีปัญหา
ซึ่งหม่อมหลวงปนัดดาก็ระบุนะครับว่ามีข้าวคงค้างรอการระบายมากถึง สิบสาม ล้านตัน
เพราะที่ผ่านมาส่งออกไปยังต่างประเทศไม่ถึง หนึ่ง ล้านตัน
ซึ่งก็จะรายงานให้ที่ประชุมนบขรับทราบในวันที่ สาม สิงหาคมนี้
อันนี้เป็นตัวเลขที่ผ่านขั้นตอนพิจารณามาด้วยความรอบคอบถี่ถ้วน
โดยทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่ร่วมอยู่ในทั้งคณะทำงานทั้งอนุกรรมการ
ครับแล้วเป็นตัวเลขเดียวกับที่ ท่านจะได้นำ รายงานต่อที่ประชุมนบค.

นางสาวยิ่งลักษณ์มีกำหนดต้องแถลงเปิดคดีด้วยตัวเองต่อหน้าอายการสูงสุด
หลังจากที่ถูกยื่นฟ้องในข้อกล่าวหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้า
และพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
ฐานละเลยไม่ยับยั้งโครงการรับจำนำข้าว
จงส่งผลให้รัฐเสียหายหลายแสนล้านบาทครับ